คุณผู้ชมค่ะอย่างที่คุณก๊อฟทัศนัยบอกไป
น้ำลดปกติตอมันผุด
แต่คราวนี้น้ำมันลดแต่เสียญพญานาคโผล่

ชาวบ้านแห่กันไปขอโชคขอลาบ
นี่ค่ะตามภาพคุณผู้ชมสังเกตไหม

เซียนพญานาคโผล่มาค่ะ
อยู่ตรงริมคลองใหญ่หลังวัดละหารไร่
ที่บ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะชัดเจนเลย
เซียนพญานาคอย่างแน่นอน
คือเสียนหันไปทางองค์หลวงปู่ทิมด้วย

ชาวบ้านบอกอุ๊ยอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้น
เจ้าหน้าที่อบตหนองบัวเป็นคนพบเสียญพญานาคนี้ค่ะ
คือกำลังฉีดล้างขั้นบันไดริมคลองนี่แหละค่ะ
เพื่อจะเตรียมสถานที่จัดงานลอยกระทงแปดพฤศจิกานี่แล้วเนาะ
พอถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊ก

น้ำลดเสียนพญานาคโผล่
เทียบกันให้ดูจะเลยว่าถ้าเป็นโผล่ขึ้นมา
มันน่าจะเป็นแบบนี้นะรูปเต็มของเขานะฮะ
ชาวบ้านไม่ได้มาเปล่าไม่ได้มามือเปล่า
มาพร้อมกระถางทูบและจิตใจที่แน่วแน่
หวังว่าจะได้เลขเด็ดกลับไปด้วยนะฮะ
ยายรองนะคะยายรองชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น

บอกว่าเกิดมาจนปูนนี้ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนั่นเองนะคะ

อาจจะเป็นรูปปงรูปปั้นไงคุณ

แล้วพอน้ำมันลดเนี่ยมันก็โผล่ขึ้นมา

ไม่ได้บอกมาเห็นแค่หัวก็ตื่นเต้นแล้วเขาบอก
เออมันก็ตื่นเต้นดีเหมือนกันนะครับ